คือวันนี้นี่ แบบใครไปไหนมาไหนทุกคนจะต้องพูดถึงเรื่องนี้เลยว่าไปจ่ายเขาเหรอ
แล้วน้องยังไงได้หมดถ้าสดชื่นบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก

เอาอันนี้ก่อนคนจัดคอนเสิร์ตเจนนี่ลิลลี่ซวยนะตอนนี้
ในอำเภอชะอวดจะแจ้งความแล้ว

เขาบอกเป็นประเด็นนะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะฮะ
กรณีของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ไปเล่นคอนเสิร์ตนะฮะที่กระบี่แล้วก็นครศรีธรรมราช
ท่ามกลางแฟนนั้นเบียดกันแน่นขนาดเลย

ลักษณะเหมือนคนกาดตกนะฮะเนื่องจากหลายคนไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
แม้ว่าผู้จัดคอนเสิร์ตนั้นจะออกมาชี้แจงนะครับว่า
ได้ปฏิบัติตามระเบียบแล้วแล้วก็มีการเว้นระยะห่างแล้วนะฮะ
ล่าสุดครับพันธุรกิจเอกเทียนบานทิพย์
ภูมิกับการที่สภชะอวดเขาเปิดเผยนะฮะว่า
จากการจัดงานดังกล่าวเนี่ยทางอำเภอชะอวดนะครับ
ได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด
และได้มีการแจ้งนะครับให้ทางผู้จัดนั้นทราบเพื่อถือปฏิบัติแล้ว
แล้วก็เห็นว่าการจัดคอนเสิร์ตเจนนี่ในคืนวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
เป็นความผิดตามมาตราเก้าและมาตราสิบแปดพรกฉุกเฉิน
ดูสิฮะนั่นน่ะ โอ้โหมันแน่นเลยทีเดียว คน ใช่
ทั้งนี้นะครับนายสุริพงศ์ศรีพยางนายอำเภอชะอวดนะครับ
ได้มีการมอบหมายให้ในวิเชียนสังคานุนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ
เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับเพื่อเอาตัวผู้กระทำความผิด
ก็คือนายภัยสันเวทยายงอายุสี่สิบสองปีนี่แหละมาดำเนินคดีนะฮะ
ส่วนในชั้นจับกลุ่มนะครับแล้วก็ชั้นพนักงานสอบสวนผู้ต้องหา
ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาทางคดีก็มีพยานหลักฐานพอฟ้องได้อยู่แล้วนะฮะ
จึงเห็นควรสั่งฟ้องตามกฎหมาย เรียบร้อย

แต่แรกก็คือเริ่มจาก คอนเสิร์ตถูกไหมคะ
แล้วก็เริ่มมีการไปขุดคุยหาเรื่องราว
จนมาเอาเรื่องที่โบแดงเลยก็คือน้องก้าว
ที่เป็นหนึ่งใน featuring ก็คือเป็นคนแรปในเพลงที่น้องลิลลี่ร้อง
เก้าห้าร้อย เก้าห้าร้อยแหละค่ะ ถูกไหมคะ เพลงดังเพลงดังของน้องเขาอะ อ่าก็เลย
แหละก็คือออกมาพูดเพราะเดิมทีเนี่ยคือมีการทัวร์ลง
เพราะกลุ่มแฟนคลับของน้องเจนี่ลิลลี่เยอะมาก
วันนี้จะมีการฝึกร้องเพลงมาทำอาหารคือแบบมีภารกิจมิชชั่นต่าง
จนเนี่ยเรื่องราวออกมาต่างเรื่องก่อนหน้านั้นก็เป็นเรื่องแฟน
น้องที่บอกว่าใส่เสื้อละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
มีแบรนดเนมต่างก็เป็นซีซั่นซีซั่นมา
จนถึงวันล่าสุดก็คือกรณีที่ว่ามีการเริ่มจ่ายเงินค่าค่าตัวของนักแสดงก็คือของ
แต่เพลงนี้ก็เกือบจะสามร้อย สามร้อยล้านวิวเนี่ยจะต้องได้เงินเป็นหลักล้านแน่นอน
แต่น้องก้าวก็บอกว่าน้องก็ได้คือหนึ่งหมื่นบาท
จากการที่น้องเจนนี่เนี่ยโอนเงินมาให้แล้วเขาก็ ก็จ่ายค่าห้อง ตั้งแต่แรกเลย
แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาไม่ได้อะไรเลยจน
จนพ่อน้องเนี่ยก็เลยโทรไปหาน้องเจนนี่ใช่ไหมคะ
บอกว่า เนี่ยยอดวิวเยอะขนาดนี้ไม่คิดจะให้อะไรน้องบ้างเลยเหรอ น้องบ้างเลยเหรอ

น้องเจนนี่ก็เลยโพสต์ลงใน
ไม่ก่อนเจนนี่โพสต์เจนนี่ถามไปก่อนเลยบอกว่าอยากได้ตังค์เท่าไหร่คะ

ซึ่งน้องก้าวก็บอกว่าไม่โอเคที่แบบมาพูดกับพ่อแบบนี้

ไปขอตังค์เขาได้ยังไงอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้

แต่จริงแล้วเนี่ยมีการตกลงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วระหว่างแม่ของก้าวเองกับทางตัวน้องเจนนี่
ว่าไปตกลงกันที่พัทธลุงบอกว่าถ้าเกิดมียอดวิวออกมาเนี่ย
ก้าวจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของยอดวิวทั้งหมด แล้วตัวทางเจนนี่กับลิลลี่เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อืมอืม
แต่พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ได้ลงบันทึกเอาไว้ไงไม่ทำสัญญาไว้
ก้าวบอกว่าก้าวเองก็ สัญญาใจอะ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้เลย สัญญาใจอืม
ตอนนั้นก้าวก็ขาดไปแล้วก็คือไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรแล้ว
แต่ปรากฏว่าพ่อเนี่ยอาจจะมีการไปพูดคุยแต่ว่าก็ไม่ได้ไปทวงเงินทวงอะไรนะ
แค่บอกว่าเออไม่จะให้จะให้ไม่ให้อะไรน้องบ้างเลยเหรอ
เพราะว่าถ้าเราเห็นเนี่ยเจนนี่เนี่ยออกรถเยอะมาก
ไม่รู้กี่คันต่อกี่คันบ้านที่สร้างต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย
ก็แน่นอนว่าก็คนคนที่เขาเคยมีส่วนเขาอาจจะอยากจะถามมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่กลายเป็นว่าเจนนี่ไม่ให้ก็เลยเป็นประเด็นอะต่อคุณยังไงต่อ
ก็จนทัวร์มาลงแล้วน้องก้าวรู้สึกไม่พอใจที่จะทัวร์ไปลงพ่อเขา
ก็เลยไปด่าพ่อเขาหยาบคายก็ออกมาไลฟ์สด
ชี้แจงต่างว่าทุกครั้งที่ออกงานได้ห้าร้อยบาท

ก็จนน้องเจนนี่ก็ออกมาพูดอีกว่าที่เกิดขึ้นเพราะอะไร
เพราะว่าไม่พอใจที่พ่อมาพูดจาไม่หยาบคายไม่แฮปปี้นะ
ก็จนบอกว่าจะถึงว่าวันที่สี่สิงหาคมเนี่ยจะแถลงทุกดราม่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น

จนเขาพูดเมื่อคืนก็มีการแบบในทวิตเตอร์ก็พูดถึงว่า
กรณีพี่หนุ่มเคยบอกว่าที่จ่ายที่เคยมารายการพี่หนุ่มเนี่ย
ไม่ได้ไม่เคยคือให้เยอะกว่านั้นไม่ได้ให้ห้าร้อยบาทแน่นอน
เออแมททิวเก้าเนี่ยก็เคยมาออกรายการครั้งแรกเลยเขามาออกรายการ

จะเป็นของทางเวิร์คพอยต์เคยไปออกเคยรายการของพี่หนุ่ม

คืออันนี้เขามาออกพี่คนแรกเลยเป็นรายการแรก

แล้วพี่ก็สัมภาษณ์น้องเพลงกำลังดังใช่ไหมตอนนั้น
คือเริ่มดังเริ่มดังแล้วก็ มันน่ารักอะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเอามาทั้งสามคนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย
พอเสร็จก็ให้ค่าตัวนะฮะก็คือแน่นอนคือธรรมดา
เราไม่ได้แบบจ่ายแต่ละคนอยู่แล้วไง
เราก็จะให้เป็นก้อนเลย

คือให้เป็นก้อนอะแต่สามคนก็ต้องในหนึ่งก้อน

ถูกป่ะแต่พี่ก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่า

แล้วซึ่งก่อนหน้าน้องเนี้ย แล้วหลังจากรายการพี่อะ

คือเพลงนี้ดังก็มีการจ้างงานถูกไหมคะ

เพราะรู้สึกว่าการเดินทางของเขาเนี่ย

คืออยากให้มากรุงเทพอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่คุ้มให้เขาห้าร้อย
ค่าเดินทางค่าอะไรก็โอ้โหเท่าไหร่แบบหลาย
ซึ่งน้องเจนนี่ก็เลยบอกว่าบางงานก็แบบไม่ได้รับให้
เพราะว่าเพราะว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยน่าจะไม่สะดวกในการจ่าย
เพราะราคามันสูงไปเพราะว่าน้องอยู่กรุงเทพ
ก็ทำให้แบบค่าใช้จ่ายค่าเดินทางน้องสูง

อืม อืมก็เนี่ยแหละก็คือเป็นประเด็นอะคือคนเขาก็รู้สึกแบบ
ไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะก้าวเองมันก็ดูมันก็เป็นเด็กดีอะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากให้ใครมาว่าพ่อเขาเพราะแฟนคลับของเจนนี่
ก็เหมือนกับ เอฟ ซี เขาก็ไปไปไปทัวร์ลง ไปด่าทางพ่อของก้าวเขา
ซึ่งตอนนี้เขาก็บอกว่าทุกคนก็ต่างมีหลักฐานใช่ไหมคะ
ก็เอามาวัดกันซึ่งน้องทางน้องเจนี่ลิลลี่ก็เดี๋ยวแถลงข่าว
วันที่เนี่ยที่เลื่อนมานี่แหละเพราะว่าเดิมทีจะวันที่สี่
แต่หนูคิดว่ากระแสมันแรงมากต้องออกมาพูดแล้วล่ะ
ที่จริงควรต้องออกมาวันนี้วันนี้ด้วยซ้ำ ใช่อ้าว

หลักฐานหลักฐานจะวัดจากอะไรครับพี่หนุ่ม?

จ่ายเงินน้องก็ต้องมีหลักฐานการรับจ่ายเงินถูกไหม
พี่มีพี่มีหลักฐานการจ่ายอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละบริษัทก็ต้องมีอยู่แล้ว

อันนี้คือเป็นก้อนไปแต่ว่าเงินระหว่างที่เจนนี่ให้น้องก้าวเนี่ย
เขาให้เป็นโอนเงินให้หรือให้เป็นเงินสดก็ไม่รู้อันนี้
เขาอาจจะต้องให้เป็นเป็นเงินสดหรือมั้ง
แต่กรณีนี้สมมุติว่าถ้าไม่มีการไม่มีการเซ็นสัญญาเนี่ยมันจะผิดไหมคะ

คือถ้าตามกฎหมายทำอะไร ไม่ได้บอกว่าทุกครั้งที่ไปออกรายการเนี่ยจะได้กันกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าขั้นต่ำจ่ายหนึ่งพันหรือสองพันอะไรเงี้ยไม่รู้ พอมันไม่มี
อันนี้ก็เหมือนกับเป็นการแบบเขาอยู่ในค่ายใช่ไหมน้องก้าวอยู่ในค่าย

เขาเป็นนักแสดงนักร้องอิสระแต่มา featuring ร่วมเฉย
แล้วไปหักหัวคิวเขาทั้งนั้นทำไมเยอะนะ
ก็มันก็เป็นการตกลงร่วมกันว่าเออจะทำเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย

ให้เขาได้ยังไงห้าร้อยกูโคตรงงเลยนะ เออจริง ไม่ได้
คือแบบขอโทษคือ ห้าร้อยน้อยไป

อันนี้มันตลกไปจริง ซึ่งพี่หนุ่มก็มารู้ที่หลังจากที่น้อง เพิ่งมารู้
มันรู้จากที่หลังจากที่น้องบอกแล้วทางทีมข่าวของพี่ก็โทรไปคุยกับน้อง
น้องก็บอกว่าที่มาออกที่โหนกระแสเนี่ยก็ได้ห้าร้อยพี่ก็ตกใจว่าเฮ้ย
ทำไมได้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ให้ทางฝ่ายบัญชีพี่ลื้อเลยนะ
ตั้งแต่ปีหกสองนู่นมีนาหรืออะไรอย่างนั้นอะก็ลื้อดูแบบไปดูเอกสารดูทุกอย่างเลยอะ
เพราะมันต้องมีหลักฐานการจ่ายไงก็ไปเจอว่าจ่ายเงินไปก้อนหนึ่ง หลักหมื่น
แล้วก็ส่วนค่ากินค่าตังก็ต่างหาก ไม่ได้รวมในนั้นนะจ่าย ต่างหากให้อะไรเงี้ย อืมอืม
แต่แปดต่อเก้าได้ห้าร้อย คือถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้พี่จะพี่จะ พี่จะแยกก้อนให้เลย อืม แยกก้อนเลยใช่
ให้แต่ละคนไปเลยอะไรอย่างนี้
ไม่เป็นไรก้าวลูกขอโทษด้วยจริงแล้วเดี๋ยวยังไงพี่ไม่รู้มันจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคราวหน้าถ้าได้เจอกันพี่พี่จะให้ น้องเองคงคงจะไม่แยกเพราะคงไม่มาด้วยกันแล้วล่ะแยกไปเนาะ